คุณผู้ชมคะตำรวจได้ออกหมายเรียกจานิวพร้อมพวกสิบคนนะคะ
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาจากการนั่งรถไฟเดินทางไปอุทยานราชภักษ์ค่ะ
ด้านพลเอกประวิตรวงสุวรรณบอกว่าพร้อมที่จะรับเอกสารจากทางแกนนำนปชนะคะ
ในการตรวจสอบรอยร้าวจากการจัดการก่อสร้างค่ะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ตรวจสอบโครงการอุทยานราชภักดิ์จากคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของกระทรวงกลาโหม
ส่วนที่นายณัฐวุฒิใสยเกื้อแกนนำนปชเตรียมยื่นหนังสือต่อศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ
ให้ตรวจสอบรอยร้าวของอุทยานราชพักษ์นั้นก็สามารถยื่นเอกสารได้นะคะ
แต่ส่วนตัวเห็นว่าคอนกรีตกว้างจึงอาจทำให้เกิดรอยร้าวได้
ซึ่งเรื่องนี้มีคณะกรรมการตรวจรับการก่อสร้างดูแลอยู่แล้วค่ะ
อะไรอะคอนกรีตมันกว้างอะนะไม่เห็นมีทำไมก็ยื่นก็ยื่นไป ก็ยื่นไปไม่เห็นอะไรเลย ยังไม่ได้รับเขาเขาเขาทำอยู่นะแหมถามทุกทีเลยนะเรื่องนี้นะครับก็ถ้าถ้าผมได้รับแล้วผมยอมนั่นแล้วก็จะให้เจ้าให้คณะกรรมการเขาชี้แจงเลย
ขณะที่นายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน
ระบุว่าขณะนี้กำลังดูรายรับและรายจ่ายจากการก่อสร้างอุทยานราชภักษ์

คาดว่าเงินรายรับจะได้ข้อสรุปในเร็วนี้นะคะ
ส่วนกรณีที่พื้นคอนกรีตเกิดแตกร้าว ส่วนตัวมองว่าขณะนี้สัญญายังอยู่ในขั้นตอนดำเนินงาน
เป็นเรื่องปกติที่การสร้างอาจจะชำรุดหรือเสียหายบ้าง
และหากยังไม่สิ้นสุดสัญญาก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไข
ด้านพลตำรวจรีปิยพันธ์ปิงเมืองรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยว่าได้ออกหมายเรียกนายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์หรือจานิว
แก่นนำกลุ่มประชาธิปไตยศึกษากับพวกรวม สิบเอ็ด คน
ที่ร่วมนั่งรถไฟไปตรวจสอบโครงการก่อสร้างอุทยานราชภักษ์
ในข้อหามั่วสุมหรือชุมนุมทางการเมืองตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป
ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สถานีตำรวจรถไฟธนบุรีในวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกา
หากไม่มาก็ต้องดำเนินการตามลำดับค่ะ
ซึ่งกระบวนการยุติธรรมนั้นก็จะเป็นตัวให้ความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แต่ตามขั้นตอนของกฎหมายหลังจากมารายงานตัวและแจ้งข้อกล่าวหา
ผู้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาสามารถยื่นประกันตัวได้
แต่หากไม่ประกันตัวก็จะควบคุมตัวไว้ตามกฎหมายต่อไป